พูดถึง สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนค่ะว่าจะต้องปฏิบัติแบบเข้มงวด
มีเวลาเคอร์ฟิลล์ห้ามออกจากบ้านห้ามรวมกลุ่มจัดปาร์ตี้เกินห้าคน
แต่ว่าคราวนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมที่สงขลา
มีแก๊งวัยรุ่นเขาไม่กลัวไม่กลัวทั้งกฎหมายไม่กลัวทั้งโควิด
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มเจอยาเสพติดนะคะ
นี่เมื่อกลางดึกเลยนายอำเภอเมืองสงขลา
คือนายชัยพรนิยมแก้วรวมถึงฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
ปกครองอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันตำบลเกาะยอ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเนี่ยสามสิบกว่านายนะ
เข้าไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เขามั่วสุม
คือทำกิจกรรมกันแบบนี้ค่ะ
มีห้องสามสิบห้องสามชั้น
แล้วตอนที่ไปตรวจสอบไปจับกลุ่มเนี่ยเจอกลุ่มวัยรุ่น สี่สิบแปด คนนะคุณผู้ชม
มีผู้หญิง ยี่สิบสาม คน ผู้ชาย ยี่สิบห้า คน
กำลังเสพยากำลังมั่วยากันอยู่
ริมสระว่ายน้ำเป็นภูปาร์ตี้แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกลุ่มและจากการตรวจสอบเบื้องต้น
คุณผู้ชมดูสิที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะไปตรวจสอบ
มียาเสพติดประเภทสองคือเคตามีนสิบเก้าถุงน้ำหนักรวมสิบเก้ากรัม
แล้วก็มีน้ำต้มพืชกระท่อมเนี่ยสิบขวดมีปืนด้วยนะ
ปืนขนาด สิบเอ็ด มม หนึ่งกระบอกแล้วก็มีกระสุน สิบเอ็ด นัด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวผู้ต้องหาวัยรุ่น สี่สิบแปด คน
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสงขลาดำเนินคดี
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยมีเยาวชนผู้หญิงหนึ่งรายรวมอยู่ในจำนวนนี้ด้วยนะคะ
แล้วทั้งหมดก็เลยต้องโดนแจ้งข้อหาเบื้องต้นสามข้อหา
มีหนึ่งคือฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัด
คือร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่โรค
แล้วก็ข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทสองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเฉพาะผู้ที่ตรวจพบสารเสพติดนะคะ
คือทั้งหมดจาก สี่สิบแปด คนตรวจเจอสารเสพติดสิบหกคน
แล้วนอกจากนี้เนี่ยหน่วยงานเขาก็เลยประสานไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา
ต้องเอาทั้ง สี่สิบแปด คนนี้ไปตรวจหาเชื้อโควิด
แล้วหลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคต่อ ต่อไปด้วยนะคะครับ